ทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีเหมือนกันนะครับ
ไปดูการช่วยชีวิตลิงสมเพศผู้ตัวหนึ่งนะฮะ

แล้วก็ถูกรถชนนะฮะโอ้โห

ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาชนบุรี

เหรอ ใช่ พี่มีน้ำไหม ไปไหนนะ พี่ มีน้ำไหม

นี่ฮะ กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุไปถึงนี่ช่วยปั๊มหัวใจด้วยนะครับ
ก็จะคนหรือสัตว์มันก็คือชีวิตเหมือนกันนะคะ
ใช่ สุดท้ายแล้ว เจ้าลิงสมเพศผู้ตัวนี้นะฮะ
ใช้เวลาอยู่สิบนาทีช่วยกันเต็มที่แล้วครับช่วยไม่ได้ฮะ
ตายครับมันก็แขนขาหักด้วยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เอาไปฝังกลบเรียบร้อยแล้ว
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าลิงสมตัวนี้มันอยู่บนเขาหินลาดครับ
ตอนเกิดเหตุกำลังจะข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีพักพวกลิงของมันอยู่อะนะ
กำลังหาอาหารอยู่ ระหว่างนั้นก็มีเสียงรถยนต์ชนที่กลางถนนนะครับ
ไปดูกันก็เห็นลิงถูกรถชนนะครับแล้วก็เห็นเจ้าลิงสมตัวนี้
มันก็นอนแบบเจ็บหนักหายใจรวยรินอยู่ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
แต่สุดท้ายแล้วก็ช่วยไม่ทันนะครับ แต่ชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดครั้งแรกนะฮะ
เกิดขึ้นเป็นประจำแล้วที่สำคัญก็คือที่ลิงจะข้ามถนนไปเนี่ย
คุณอรัชพรจะไปกินอาหารฝั่งตรงข้าม
คือเดี๋ยวนี้ลิงแถวนี้แล้วก็หลายที่เยอะแยะไม่ไปได้กินอาหารตามธรรมชาติในป่าออกมาแล้ว
มันลงมาหากินในเมืองแล้ว เพราะมันรู้ว่าคนเอามาให้ไง

ต้องรณรงค์นะคะคืออย่าให้อาหารมันเพราะมันเป็นการสร้างพฤติกรรม
ใช่ ทำให้มันเป็นนิสัยใหม่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะเกิดเป็นเหตุซ้ำแบบนี้นะคะ